เป็นนักศึกษาทันตแพทย์คนหนึ่งหายออกจากบ้านไป
แล้วก็ไปเจอสัญญาณโทรศัพท์อยู่ที่เขื่อนแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นห่วงว่าลูกจะไปเป็นตายร้ายดีอย่างไร
ล่าสุดเจอแล้วคุณผู้ชมไปอยู่กับโจรจันใดนะฮะนี่
น้องคนนี้เขาเป็นนักศึกษาทันตแพทย์นะฮะ
เป็นโพสต์ที่มีการประกาศตามหา
หลังจากพลังโซเชียลช่วยกันแชร์กันไปนะฮะ
ก็มีทางด้านของกองบังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่
ได้โพสต์ข้อความลงกลุ่มไลน์ของตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง
ช่วยกันตามหาลูกชายของนายสมเกียจขันติประเสริฐ
สาธารณสุขอำเภอจันทบุรี
ไปแจ้งความบอกว่าลูกชายคือนายคณินขันติประเสริฐ
นักศึกษาทันตแพทย์ปีหกของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
หายตัวไปจากคลินิกของมหาวิทยาลัยที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน เขาไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือครั้งสุดท้าย
เจอวันที่ ยี่สิบหก กันยายนตอน หกโมงเช้าอยู่ที่เขื่อนแม่งัดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมกับรายละเอียดที่เกี่ยวกับเรื่องของรูปภัณฑ์สันธารและการแต่งกายอย่างละเอียดนะครับ
คุณพ่อของน้องบอกว่าลูกชอบนั่งปฏิบัติธรรมอาจจะเป็นไปได้ว่าจะไปปลีกวิเวก
ซึ่งครอบครัวเป็นห่วงมากหวั่นอาจจะเกิดอันตรายเพราะติดต่อไม่ได้มาหลายวัน
หลายคนก็นำโพสต์นี้แชร์ต่อรวมไปทั้งตำรวจในพื้นที่สพแม่แตงก็ส่งทีมปูพรมค้นหา
แต่ตอนแรกยังคงไร้วี่แวว กระทั่งช่วงค่ำของเมื่อวานก็มีข่าวดี
พบน้องคนนี้แล้วไปอยู่กับโจรจันใดคุณผู้ชมนะฮะไม่ได้เป็นโจรแบบโจรผู้ร้ายนะ
สระโอจอจานนอนหนูโจรจันได โจรจันไดเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกในการสร้างบ้านดิน
นักเก็บเมล็ดพันธุ์และใช้ชีวิตแบบพึ่งตนเองที่สวนพันธุ์ของอำเภอแม่แตงนะฮะ
ตำรวจเองก็เนี่ยฮะมีการโพสต์ภาพน้องนะฮะล่าสุดเนี่ยเขาไปเจอก็แต่งกายแบบเรียบง่ายไม่สวมรองเท้านะครับ
คุณพ่อก็บอกว่าช่วงเรียนมต้นเนี่ยลูกชายฝัน ฝันว่าอยากเป็นนักตกแต่งพันธุกรรม คือพันธุกรรมพืชนะ อยากเป็นนักตกแต่งพันธุกรรมพืช
พอเรียนจบมปลายลูกชายสอบติดทันตแพทย์ครับ
ก็ทำให้ต้องเรียนทันตแพทย์เรื่อยมาแต่ว่าในใจของลูกชายยังคงเป็นคนชอบและมีความฝันกับเรื่องของการอยู่กินกับธรรมชาติ

ก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจที่ลูกไม่ได้เป็นอะไรไป
หลังจากนี้อาจจะมีการมานั่งคุยกันว่า
นี่ความฝันแบบนี้แต่ความเป็นจริงมันเป็นแบบไหน
ลูกอยากจะเป็นคุณหมอฟันต่อไปหรือเปล่า
หรือลูกอยากจะไปเรียนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตกแต่งพันธุกรรมพืชหรือเปล่า
ต้องคุยกันหน่อยเพื่อไม่ให้หายตัวแบบนี้อีก

ความฝันกับความจริงบางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ
เป็นคุณหมอฟันก็ดีนะครับรวยด้วยนะ
แต่ว่าบางทีมันขัดความฝัน เออขัดความฝัน
อาจจะมีแบบความแน่วแน่ว่าอยากทำอะไรนะครับ